ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักเป็นจังหวะดีที่จะเริ่มรักใหม่
คนมีรักจะก้าวหน้าราบรื่นให้ชื่นใจคนมีครอบครัวเป็นจังหวะเพิ่มทายาท
ได้ผลเต็มที่แน่นอน สุขภาพอาจเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล
มีอาการธาตุพิการลมจุกเสียดอ่อนล้าอ่อนเพลียง่าย
โศกเศร้าเพราะสูญเสียบางอย่างอาจต้องไปร่วมงานสีดำ
การเงินมีรายจ่ายพอกับรายได้จะได้เงินจากการวิ่งเต้นเป็นนายหน้า
จะได้รับแบ่งปันผลประโยชน์จากการร่วมทุนหุ้นส่วน การงาน
จะมีงานพิเศษที่ต้องทำร่วมกับคนอื่นงานวิ่งเต้นเป็นนายหน้าจะได้ผลดี
มีโอกาสเดินทางไกลขยายงานการลงทุนไปต่างจังหวัดต่างประเทศ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์